ได้เวลาเขย่าลูกคอให้สะเทือน
ถึงเวลาเต้นให้เวทีลุกเป็นไฟ
ที่ใครเสียงดีลีลาเด็ดโดนใจ

พี่ไม่ได้โหดนะ แต่มันต้องรักษามาตรฐาน
ส่วนใครยังดีไม่พอต้องอยู่
อืม

คือต้องร้องให้เพราะที่สุดในชีวิต

คิดว่าเขาค่อนข้างยากที่จะได้ครับ
แต่ว่าใจหนึ่งเราก็แอบมีหวังอยู่ครับ

รายการนี้สายแซ่บก็พร้อมฟาดนะคะ

จะมีใครบ้างที่เป็น สิบห้า คนสุดท้าย

ไปดูกันได้เลย

องเพลงที่มีแต่เพลงสุดไพ

ค่ะและอยู่กับเชียร์ที่คำพรด้วยนะคะ

และตอนนี้คณะกรรมการของเราก็อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตากับเราตรงนี้ด้วย
ครับขอสวัสดีทั้งสามท่านเลยครับพี่ลุงนะครับ
สวัสดีค่ะพี่พี่

เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบา
ใครจะได้รับรางวัลสุดพิเศษนี้นะฮะ
ต้องรอติดตามในรายการของเราครับ
และที่สำคัญกติกาการแข่งขันจะเป็นยังไง

นี่คือการค้นหามหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่ง

ใช้เสียงร้องเทคนิคและอารมณ์เพลง
พิชิตใจกรรมการ ให้กดปุ่มฟังต่อให้ได้อย่างน้อย สอง คน
เมื่อร้องจบต้องกระชากคะแนนรวมจากคณะกรรมการทั้ง

ตามความห่างระหว่างปีเกิดคนกับปีเกิดเพลง
ห่าง สิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่ง คะแนน

ใครจะเป็นมหาอำนาจตัวจริงแห่งโลกลูกทุ่ง
ไปลุ้นกันเลย
เอาละครับถึงเวลาที่เราจะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ

หมอลำซิ่งผู้ประสบภัยจากโควิด
คุณชัยวุฒิชา เฮ้ย เฮ้ย คุณชายอาเชิญเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวัสดี สวัสดีครับผม

ยาวไป นะคะ แนะนำตัวได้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
อ้ายมันหมอลำของพี่มนแคนแก่นคูนครับ

ออกมาใน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
แต่จะ ทำให้คุณชัยนี่มีคะแนนพิเศษอยู่ สอง คะแนน ค่ะ สอง
แต่คุณต้องร้องให้ผ่านท่อนแรกให้ได้นะ
มีโอกาสท่อนแรกที่คณะกรรมการจะไม่กดปุ่มเลย

เอาล่ะครับหนุ่มหมอลำจากอุบลราชธานี
เก็บตุนคะแนนข้ามรุ่นไปก่อน สอง คะแนน
เขาต้องการคะแนนจากคณะกรรมการอีก สามสิบแปด คะแนนขึ้นไป
ผมกะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องคร

นะครับผมกขอกำลังใจครับผมทุกๆท่านครับผมที่เชียร์ผมอยู่หน้าจอทีวี
ครับผมขอกำลังใจให้หมอลำตัวน้อยๆอ่าหมอลำชัยเจ้าคนเนเดอร์ครับ

ชัยจะโชว์ความเป็นหมอลำให้สามกรรมการตะลึงได้หรือไม่
ไปเอาใจช่วยเขากันครับ
อ้ายฮ้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้
เพราะใจของอ้ายคนนี้ เคมีมันเป็นหมอลำ
เกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามงาม
เสียงโอละนอหมอลำ ห้องตามแบบบ่อายใคร
ผู้บ่าวรุ่นใหม่ขายเพลงขายรูป อัปโหลดลงใน ยูทูบ
วิวผ่านร้อยล้านง่าย
จังหวะร็อกร็อกใช้คำแรงแรงผู้สาวชอบใจ
ดัดเสียงพยัญชนะไทย จากไผ่พาชายจนเกลอ
เฮ็ดนำบ่เป็นเด้อ เรียกเธอว่าเชอว่าติง
เสียงทอเป็นชอทุกที มันเป็นอะไรชีหินหูลายเด้อ
ภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนเพราะวัยรุ่นเพลอ
หนุ่มรถแห่แอบจนปากเจอผู้สาวยังเฮอ นำเพิ่นหลายหล
ผู้บ่าวสายดงกะคงสำนี ร้องเพลงลูกทุ่งจังสี
ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนำไผ
เต้นนานผู้เดียวก็ได้ สิเฮ็ดจังใดอายมันหมอลำ
ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนำไผ
เต้นนานผู้เดียวก็ได้สิเฮ็ดจังใด

สิ่งที่พี่ชอบในตัวของชัยพี่ชอบการออกเสียงเต็มปากเต็มคำพลังดี
แต่พี่มีความรู้สึกว่า ไอ้ความที่พี่คาดหวังเอาไว้ตอนจบ
มันต้องต้องแบบนะลูกคอนะมันก็ฟังดีนะแต่ถ้ามันจะอีกนิดนึงมันจะอร่อยกว่านี้
เอออีกนิดนึงตอนจบมันต้องขยี้ขยี้ขยี้อีกนิดนึง

เขาขาด dynamic คือเขาจะร้องเรียบเท่ากันตลอดทั้งเพลง
กับออกคำไม่ค่อยชัดนะยิ่งการประกวดต้องชัดต้องชัดขึ้น
อันนี้เป็นเบื้องต้นของนักร้องที่จะฝึกร้องออกคำมันจะออกปากคือเปิดปากให้ชัดขึ้นเขาเปิด คอแล้วนะเขาเป็นนักร้องที่เปิดคอแต่ไม่ค่อยเปิดปากสังเกตดู ค่ะ
มาวันนี้เนี่ยเสียงเต็มเพราะไม่ค่อยได้ใช้เสียงเสียงมันอิ่มเสียงเต็มดีแ ต่ ยังไม่ค่อยกล้าใส่ลูกเอื้อน ค่ะ
เพราะเหมือนที่พี่เวสป้ารู้สึกอะคือไอ้ลูกเอื้อนตอนจบเนี่ยมันใส่ได้อีกนะ
แต่ว่าชัยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเกือบพิสดารแล้วล่ะ
คุณชัยเองต้องการอีก สามสิบแปด คะแนนเพื่อให้ได้ผ่านขั้น สี่สิบ คะแนนจากคะแนนรวมของคณะกรรมการนะคะ
ต้องดูและลุ้นกันว่าแต่ละท่านจะให้คะแนนกันเท่าไหร่
คุณพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วขอไปที่ พี่จิ้งหรีดขาวก่อนแล้วกันค่ะ พร้อมครับ
ต้องการคะแนนรวมจากกรรมการอีก สามสิบแปด คะแน
น จึงจะผ่านรอบนี้ไปได้ เขาจะทำได้ไหม
หกคะแนน ถือว่าดี สิบหกคะแนนเท่ากับตอนนี้
คุณชัยมี สิบแปด คะแนนแล้ว

หกคะแนน

หวาดเสียวเลยทีเดียวนะคะ เอาแล้ว

อยู่ที่ สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ ผมรวมทั้งหมดแล้วนะฮะ ค่ะ
คุณต้องการอีกเก้าคะแนนจากพี่ลุงสุริยา เท่านั้น อ่า
คุณชัยคิดว่าจะผ่านเข้ารอบไหมอีกเก้าคะแนน
และพี่รุ่งคะ พี่รุ่งให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ขอให้มากกว่าเก้าคะแนนเท่านั้นเองคุณชัยแต่ไม่รู้ว่าคะแนนที่ได้มานั้นจะเท่าไหร่นะคะและพี่รุ่งสุริยา เปิดค่ะ สิบเจ็ดคะแนน โอ้โห โอ้โห อาการก่อนฟังคะแนนกับหลังฟังคะแนนดิฉันแยก เอาแล้ ว
ฟังคงไม่ออก ต่างเท่าไหร่นะฮะตื่นเต้นไหมครับ ดีใจไหมฮะ ตื่นเต้นครับ ดีใจ

อากางก่อนฟังคะแนนกับหลังฟังคะแนน
ไป ปรับปรุงและแก้ไขครับผมทำค่ะ ค่ะ

รอบไปแล้วแบบสบายสบายๆคนที่รออยู่ก็อย่าแผ่วนะครับ
สายบีกับแนวเพลงลูกทุ่งและตอนนี้ผู้แข่งขันคนต่อไป
ก็พร้อมแล้วหนุ่มหล่อจากขอนแก่นแคนอนุ
กูล สวัสดีครับ แทนนะครับ นายอนุกูลหมอกชัย
อายุ ยี่สิบสาม ปีมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ตอนนี้นะครับแทนก็เรียนจบการแสดงนะครับผม

เรามีความฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงหรือว่านักร้อง
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนเหมือนเราก็ยังหาตัวตนตัวเองอยู่
เรามีมีโอกาสทำอะไรเราก็อยากจะทำครับ
คือถ้าเป็นการประกวดร้องเพลงแบบแข่งขันจริงจัง

ร้องเพลงอะไรครับวันนี้
กลับมาได้บอกของพี่บิวสงกรานต์ครับ
เพลงนี้นะคะปล่อยออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ทำให้หนุ่มคนนี้นะคะน้องแทน
มีคะแนนพิเศษไปก่อนเลยสองคะแนนด้วยกันค่ะ
วันนี้เลือกเพลงกลับมาได้บอกของบิวสงกรานต์ครับ

ย้อนกลับไปตอนเรียนจบเรารู้สึกว่าตอนนั้นอกหักครับ
แล้วพอฟังเพลงนี้แล้วเรารู้สึกว่าชอบเพลงนี้มากๆ
พอได้มีโอกาสมาประกวดก็เลยหยิบเอาเพลงนี้มาร้องครับ
คิดว่าเพลงนี้เราสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกของเพลงเนี่ย
ไปให้ผู้ชมได้ได้ดีครับ

ยักษ์กอดยักษ์ยืนข้างก้านคือเก่าแต่ก่อน
ตั้งแต่มื้อที่เลิกกันไป บ่มีมื้อใดบ่คิดฮอด
ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดห้อยกอดหา เขา กลับมาได้บ่
หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายหัวน้องเศร้า
ที่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ คันแม่นกลับคืนไปได้
สิบ่เฮ็ดให้น้องฮ้องไห้
กลับมาได้บ่อ้ายบ่อยากอยู่คนเดียว
ในมือที่โดดเดี่ยวมันทรมานหัวใจ
ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป
อยากให้ฮู้อ้ายยั
งคิดฮอด
ขอโทษซุอย่างที่เฮ็ดไป
อยากให้ฮู้ ว่าอ้ายยัง

ชอบในอารมณ์เพลง แค่ขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
แล้วดูหน้าตาเขาคือมันไปด้วยกัน
เราก็เลยอยากที่จะ ให้โอกาส

ที่พี่กดให้คนแรกเลยคือเห็นความตั้งใจของเขา
และอารมณ์เพลงที่เขาสื่อมาดีมากอยากฟังต่อ

เนื้อเสียงของเราหรือเส้นเสียงของเรายังไม่แข็งแรงพอ
แต่วันนี้รู้ว่ามีของนะแต่ต้องฝึกฝนอีก

เชิญลงคะแนน
เอาล่ะครับถึงแม้ว่าแทนอนุกูลจะร้องจบเพลงก็ตาม
แต่บาดแผลระหว่างเพลงก็ถือว่ามีเยอะพอตัว
ซึ่งแทนมีคะแนนข้ามรุ่นอยู่แล้ว สอง คะแนน
ต้องการอีก สามสิบแปด คะแนนจากกรรมการเพื่อผ่านรอบนี้
และคะแนนที่แทนทำได้คือ

สามคะแนนทำให้คะแนนรวมนั้น

ขาดไปแค่สามคะแนนเท่านั้น

เรียกว่ากรรมการกดฟังต่ออย่างเดียวไม่พอ
ต้องร้องให้ดีไปจนจบเพลงด้วย
จึงจะการันตีการผ่านเข้ารอบ
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้สุดแล้วล่ะครับ
เพื่อขวาตัวผ่านเข้ารอบมาให้ได้
พ่อค้าขนมหวานจากเมืองกาญครับ
ผู้ขอสู้ประจันบานเพื่อครอบครัวของเขาครับ
เชิญพบกับคุณอ้อมชัยวาท

จริงชื่อนายชัยวัฒน์องค์อาจสิทธิชัยนะครับ

ปัจจุบันตอนนี้ก็ทำอาชีพขายขนมเบื้อง
ความพิเศษนะครับของขนมเบื้องของผมนะครับ
ใส่เยอะหอมในจังหวัดกาลนะครับ
ร้านผมเนี่ยแน่นที่สุดแล้ว
ไม่มีร้านอื่นในจังหวัดกาญเยอะเท่าร้านผมแล้ว
ขายขนมเบื้องนะครับตอนนี้บางวันน่ะ
สี่ร้อยใช้จ่ายในครอบครัวนี้
หักค่าน้ำมันค่าขับข้าวที่ต้องซื้อกลับไปทำสองร้อยแล้ว ค่า
ค่าขนมนิดๆหน่อยๆให้เด็กๆ
หมดครับไม่เหลือไม่มีทุนเลยหมดแล้วด้วย

ก็ไลฟ์สดร้องเพลง
ผมก็แต่งตัวตลกแลกกับความถูกใจถ้าเขาชอบ

จริงผมก็รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันหมดแหละ

เอาไปต่อทุนเพื่อจะได้ขายของ

ขอความช่วยเหลือเขาว่ามีวิธีไหนไหม

งานผมไม่มีเลยขายของก็ไม่ดี
เขาก็บอกเออยังไงก็ทยอยจ่ายบ้าง

ค่าไฟตอนนี้รวมๆก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นิดๆครับ
คือตอนช่วงนี้นะครับถ้าเราอายเราก็ต้องอด
เราก็ต้องเอาความกล้าของเราที่มีทั้งหมด
เพื่อให้ครอบครัวเนี่ย ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้
แต่โชคดีของผมก็คือว่า ครอบครัวผมเข้มแข็งมาก
ยุคโควิดแบบนี้ครับขนมยังขายดีอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เจอโควิดเข้าไปก็ขายไม่ค่อยดีครับ

ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เอง ค่ะพี่

ลูกชายลูกสาวเมีย

อยากจะเห็นจังเลยวันนี้เขาจะร้องเพลงอะไร

เฮ้ย เดี๋ยวก่อนไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้ในการประกวดเท่าไหร่เลยนะคะ ครับผมสาย

ทำให้มีคะแนนนะฮะ นี่คือเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยมีมานะ
คะแนนพิเศษ สี่ คะแนน

ฉะนั้นอีกแค่ สามสิบหก คะแนนเท่านั้นผ่านรอบออดิชั่นทันที
แค่คะแนนข้ามรุ่นก็กินขาดแล้วครับ
ตุนไปก่อนแล้วสี่คะแนน
พ่อค้าขนมเบื้องคนนี้จะทำได้หรือไม่ ไปดูกัน
โลดคิดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แลง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกง

อันนี้มัน acting ใช่ไหม
จริง ใส่แมสก่อนดิใส่แมสก่อน
บอกอย่างนี้เลยว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรก
ที่สื่ออารมณ์หอบเนี่ยไปถึงพิธีกรที่นั่งพักอยู่
ครับ inner ผมสูงครับ สุดยอด inner พี่สูง

แต่ว่าครั้งนี้คือกรรมการกดแค่สองผ่าน

คือเพลิดเพลินกับการเต้นของเขาไปนิดนึง
ตบมือเพลินเลย อะ ค่ะ คือเอาใจช่วยเออเออ
อีกอย่างหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าลีลาเนี่ยมันใช่มากๆเลยกับเพลงนี้
แต่เสียงของเราอะค่ะ ตอนเราร้องเนี่ยมันขาดพลังไปนิดเห็นไหม

เราเต้นเยอะไปนะคะเราต้องแบบโฟกัสที่เสียงอีกนิดนึง
จัดเต็มนะครับพี่เวสป้าครับเป็นไงบ้าง
ผมก็เห็นเขาขึ้นมาป้อแป้ตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ผมซาดิสฮะอยากจะดูเขางัด
ถ้าจะร้องเพลงนะครับผมบอกได้เลยเขาร้องได้นะ
แต่ต้องออกคำให้ชัดกว่านี้เดี๋ยวผมสอนให้

ตะมอย โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย ผมอยากจะฟังคนที่คนที่พูดภาษาไทยชัดมากคุณแมทธิวฮะ ครับโอ้โห ผม

โอ้โห พี่แมทธิวใจเดียวผมเลย เอางั้นเชียร์แล้วกัน พี่ยังไม่ ทดสอบ เวลาเขาบอกหมดแล้วพี่ เหลืออีกหลายชีวิตมาก
คนเดียวนี่แหละเชิญพี่ลุงคอมเมนต์ครับ
อยากจะฟังอีตรงงัดทั้งงัดเขาคุยนักคุยหนา
แต่ที่กดให้เนี่ย พี่สื่อความเป็นธรรมชาติได้ดี ครับ
ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละแต่เป็นสไตล์ไง
มันมาธรรมชาติถึงกดให้
บ้าง เออทางบ้านส่งมาอย่าขึ้นตรงนี้เลยพี่ มา ดนตรี ต้องเนี่ย

คุณทำให้คนโสดแบบตกตะลึงอะ

เองนะคะ คือเพลงนี้เนี่ยมีคะแนนพิเศษ สี่ คะแนนเยอะที่สุด

กับความสนุกที่เกิดขึ้นจะได้หรือเปล่า

เอาล่ะครับ ตัวอย่างมีให้เห็นแล้ว
ว่าร้องจบเพลงก็ไม่ได้การันตีว่าจะผ่านเข้ารอบ
คะแนนข้ามรุ่นที่ตุนไว้ในมือ
คุณอ้อมต้องการอีกแค่ สามสิบหก คะแนนจากกรรมการ
และคะแนนของคุณอ้อมจากเพลงงัดทางงัดคือ

คะแนนที่พวกคุณให้คือ สิบสองคะแนน
คะแนน สิบเอ็ดคะแนน รวมทั้ง

ใจด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ไม่เป็นไร นะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
อยากเห็นรอยยิ้มของคณะกรรมการผมก็ดีใจแล้วครับ
แต่ถือว่าวันนี้เราสนุกและมีความสุขจริงๆ
เป็นอีกโชว์หนึ่งที่เชนั่งตบมือหัวเราะตลอดเลย
ครับผม สนุกมากๆครับต่อไปครับ นะคะครับโอ้โห

คัดสรรจัดหาผู้ผ่านเข้ารอบกันแบบเข้มข้น
โหดหินสุดๆ ตกรอบตามๆกันไป

กรรมการไม่กดปุ่มขอฟังตอบสองคน
แต่ถึงแม้ว่าจะได้ร้องจนจบเพลง
แต่ถ้าคะแนนการร้องจากกรรมการ รวมกับคะแนนข้ามรุ่นไม่ถึง สี่สิบ คะแนน
เรามาลุยกันต่อไปครับกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับค่ะ
ฉายาของเขาคือทอร์นาโดจากชัยนาท
เร็ว แรง ฟาด เด็ดขาดทุกลีลาครับ โอ้โห
เชิญพบกับคุณปูนิ่มกันตนา
เอาล่ะสิครับความกดดันและมาตรฐานสูงที่กรรมการตั้งไว้

หรือจะต้องตกรอบติดกันเป็นรายที่ สาม ของวันนี้

นางสาวกัตนัทแย้มคล้ายค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ

จุดเริ่มต้นในการร้องเพลงของปูนิ่มนะคะคือ
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราเป็นคนชอบฟังเพลง

วันหนึ่งได้มีโอกาสไปร้องเพลง

แล้วพ่อก็เลยบอกว่าไปบอกเจ้าของวงว่า
ขอให้ลูกแบบขึ้นไปร้องสักเพลงได้ไหม

เขาเห็นเห็นแววว่าเออเด็กคนนี้แบบหน้าหน้าปั้นนะ
เขาก็เลยแบบว่าทาบทามให้แบบไปร้องกับเขาไหม
ไปฝึกไปหาประสบการณ์กับเขาค่ะ
ก็บอกเลยว่าปูนิ่มก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม

วันนี้ก็เลยหยิบเพลงของพี่จ๊ะอาสยามมา
แซ่บผมคิดว่าจะตอบโจทย์ความเป็นตัวเอง
เพลงนี้จะทำให้ผ่านรอบออดิชั่นได้ยังไงบอกเลยว่าผ่านได้แน่นอน
มารายการนี้นะคืออยากได้รถเพราะเขาบอกว่ารถคันต้องล้านสี่
เออก็คือชีวิตนี้จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
แต่ก็ลองแบบมาเสี่ยงดวงดูเผื่อจะได้
พุดดิ้งคิดว่าเพลงนี้แหละที่จะทำให้พุดดิ้งผ่านรอบออดิชั่นค่ะ
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบ

นะเห็นนางเงียบเงียบ
กิ๊กเพียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบ
นางเก็บเรียบเลยนะ
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียง
แฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงกำลังจะ

ตู้ชู้อยู่ใต้เตียง
แฟนเก่าอยู่นอกระเบียง

ทำเป็นซื่อๆใสๆทำไม่รู้ประสีประสา
ใครพูดทะลึ่งออกมาก็ทำท่าทำทีเป็นอาย

บื้อมันเป็นคุณยายแต่เบื้องหลังร้ายจะตาย

เห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะ

เห็นนางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ
แฟนใครเธอก็ไม่สนนะเธอจะปลดให้แจ็คทำไมอะ
ไปแอบกินกันไกลๆทำง่ายๆไม่มีปัญหา

นิ่งๆแบบนี้อะนะ
นี่แหละตัวกินตับตัวแม่
ถึงเสียจนต้องมอบรางวัล
เป็นของกำนันให้นางไว้ใช้
มีสีมากับคารมาย
แถมมะม่วงเร็ดไว้ให้กิน

เห็นนางเงียบเงียบนางฟาดเรียบระวังไว้นะ

ให้นางเงียบเงียบนางเก็บเรียบเลยนะ ให้นางเงียบเงียบ

คือถ้าร้องชัดถ้อยชัดคำนะ

ครับ คือจริตในน้ำเสียง ชอบ
รือชอบนักร้อง อ่า ชอบนักร้อง นี่เราไม่เปิดแมสที่น้ำลายไหล อย่าเปิดอย่าเปิด เกรงใจพี่ผมบ้างอยู่งุ้นมีแค่นี้แหละครับ เพียบเนี่ยชอบเลย ค่ะ เยี่ยมครับขอบคุณครับพี่ลูกครับต่อไป

คนนี้เขาออกคำได้เปิดปากได้ชัดมากนะครับ
แล้วก็แต่มันยังขาดเรื่องแค่เสน่ห์ในตอนเต้นให้พัฒนา
แต่จริงๆเสียงร้องเขาได้หมดแล้วทุกอย่างได้หมด
ตอนนี้เหลือแค่ส่วนพลังออร่าจากในตัวเราเท่านั้นเอง
นอกนั้นร้องดีจังหวะดีแล้วก็เรียกว่า
ถ้าเป็นอัดเสียงนี่แทบจะเที่ยวเดียวได้เลยนะ
คนคนนี้เยี่ยม พี่จิ้งหรีดเหรอคะเห็นแบบว่าสนุกไปด้วยเหมือนกัน
เขาเลือกเพลงได้ถูกถูกจริตของเขา
จริตมาดีนะคะแล้วก็เต้นก็มาดีแล้ว
แต่น้ำหนักเสียงเหมือนแผ่วไปนิดนึง เหมือนออม ค่ะ
เพราะว่าเขาจะต้องใช้ลีลาเยอะ มันเหมือนว่ายังจางไปนิดนึง
แต่ท้ายมาเต็มนะไอ้ลูกหยอกอะ อันเนี้ยดีดีดี

อืมก็ถือว่าเป็นคำคอมเมนต์ที่ฟังแล้วดูน่าชื่นใจ
แต่ว่าปูนิ่มคะหนูต้องการอีกสามสิบแปดคะแนนจากคณะกรรมการ
เพราะว่าตอนนี้มีคะแนนพิเศษอยู่แล้วสองคะแนน

พร้อมที่จะลุ้นหรือยังคะ พร้อมนะ ค่ะ พร้อมค่ะ เรามาลุ้นด้วยกันครับเชิญ กรรมการลงคะแนนได้เลย
ถือว่ามาเงียบๆแต่ฟาดเรียบไปเลย เสียงดีลีลาเด็ด จนสามกรรมการทุบปุ่มแทบแตก
ร้องจบเพลงแล้วนะเออให้คนดูเขาได้ฟังแล้วจบเพลงน่ะ
ถึงแม้ว่าจะผ่านไม่ผ่านอะก็ต้องรอลุ้นกันค่ะ
คะแนนที่พวกคุณให้คือ
ทำไมหน้าดูหนักใจอันนี้ไม่ทราบแล้วนะคะ
ชอบผมกดเลย ขาดแค่เสน่ห์

เปิดค่ะ

สิบหกคะแนนสิบหกคะแนน สิบเจ็ดคะแนน
ปุงนิ่มทำได้ ห้าสิบเอ็ด คะแนนผ่านออดิชั่นค่ะ
ดีใจกับปูนิ่มด้วยครับผ่านเข้ารอบไปแบบสวยๆ
ด้วยคะแนนที่สูงเป็นระดับต้นๆถึง ห้าสิบเอ็ด คะแนน
รายการนี้สายแซ่บก็พร้อมฟาดนะคะ
และผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับ
โอ้โหแค่ฟังฉายาก็หนาวแล้วนะครับ

เขาคือตัวแม่เพลงโหดเสียงสื่ออารมณ์ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญ คุณเล้งสรัญยกา
เอาละครับถึงเวลาปล่อยหมัดเด็ด

ที่คนลูกทุ่งต่างยอมรับในผลงาน
เพราะเธอเป็นถึงศิลปินแกรมมี่โกลด์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเล้งสรัญญกันค่

คุณเป็นศิลปินแล้วไม่ใช่เหรอคะเล้งคะ

ยังไงฮะร้องเพลงอะไรมาที่ไหนฮะ
ก็เป็นศิลปินสังกัดแกรมมี่โกลด์ค่ะ

โรคซึมเหล้าค่ะ
เอาละครับผู้เข้าแข่งขันคนนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เธอคือเล้งสรัญกันนักร้องที่ฝีมือจัดจ้าน
และเป็นที่ยอมรับในวงการร้องเพลง
เธอเป็นนักร้องรับจ้างที่รับงานทั่วราชอาณาจักร
ร้องได้ทุกแนวเพลงสากล
ลูกกรุงสตริงเป็นลูกทุ่ง
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี
และเธอก็ยังเป็นเซียนสายประกวดที่คว้าแชมป์มาแล้วมากมาย
ทุกเพลงที่โหดร้องยากเธอสามารถร้องได้อย่างสบาย

เพลงช้าก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้อย่างถึงใจ
ต้องมาจับตากันล่ะครับ ว่าวันนี้เธอจะพกหมายเด็ดอะไร
มาคว้าคะแนนจากสามกรรมการ

อ้าว ยังไงฮะร้องเพลงอะไรมาที่ไหนเออ
อ๋อ โอเคออกเทปไปนานแล้วหรือยังฮะ ค่ะ เอ่อก็ มีมีหืม ออกเทปไปนานหรือยัง รู้เลยนะ บ่ง บอกอายุเลยนะออกเทปนานหรือยัง บอกอายุเลย ซิงซิงเกิล ซิงเกิลได้ทำเพลงออกมา

แข่งขันในการประกวดอีกแล้วคะเล้ง

คนที่เขาติดตามเราอยู่ได้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง นะคะ

ฉะนั้นแล้ววันนี้เพลงอะไรคะที่เอามาออดิชั่น
โรคซึมเหล้า ตัวแม่สา
บ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google อยากสิลืมแฟนเก่าเหลือเกินต้อง search หาคำว่าจังใด บ่อยากเหลือเศษซากความฮักให้อุกอังคาอยู่ในหัวใจ

จั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้จักที
สิให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ไห
สิให้นอนฮ้องไห้ไปอีกกี่หน
คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายอ้ายก็บ่รู้โต
ชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา
จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า
สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
เอาหัวใจน้องไปย่ำยี
เป็นโรคซึมเหล้าอาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มี
ฮอดสมาธิสิหายใจให้มมคืนนี้
คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้ว
ครัน
ให้เมาดีกรี ไปอีกกี่ไห สิให้นอนห้องไห้ ไปอีกกี่หน
คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายอ้ายก็บ่รู้โต
ชีวิตกว่าสิมม คืนแห่งความเหงา
จนน้องเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงา
แล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
เอาหัวใจน้องไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้า
อาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้
คันบ่มีดีกรี จนน้องเป็นโรคซึมเหล้า
ขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า
สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
เอาหัวใจน้องไปย่ำยีเป็นโรคซึมเหล้า
อาการบ่ค่อยสู้ดีบ่มีหอดสมาธิสิหายใจให้มุมคืนนี้
คันบ่มีดีกรีคงสิตายไปแล้ว
ฮู้บ่ ย้อนน้องเมาดีกรีก็เลยกลายเป็นโรคซึม เหล้า ยี่ห้อเล้งครับ ขึ้นมาเนี่ย นะครับมันใช่ นะครับมันใช่และการ
เขาเข้าใจร้อง พร้อมกดเลยฮะพอขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่คือยี่ห้อเล้งครับ คือขึ้นปั๊บนี่พร้อมกดเลย เยี่ยม ขอบคุณค่ะ ถ้า
เป็นมวยก็ครบทุกอย่างทุกกระบวนท่าไม่ว่าจะเป็นอารมณ์
เรารู้สึกได้ไหมว่าเขาร้องออกมาแล้ว
มันเหมือนกับ เป็นอีกระดับหนึ่งอะเนาะ
ชื่นชมมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ

สิ่งที่ทำวันนี้ คือไม่รู้จะติอะไรอะ
เมาดีกรีเหมือนว่าเฮ้ยฉันจะจบแล้วเอาซะหน่อย

คำว่าเมาดีกรีนะนอกนั้น

ขอบคุณค่ะ มากครับ

ถึงเวลาที่จะได้ลงคะแนนครับเชิญกรรมการลงได้เลย
สุรัญญกันทำผลงานได้แทบไร้ทิฏฐิครับ ซึ่งตอนนี้เล้งมีคะแนนข้ามรุ่น

คะแนน ต้องการอีก สามสิบแปด คะแนน จึงจะผ่านออดิชั่น มาลุ้นคะแนนจาก

ว่าเล้งจะคว้าไปได้

คอมเมนต์ที่ดีกับตัวเลขของคะแนนนั้นจะไปในทิศทางเดียว

แนนที่พวกคุณให้คือ สามสิบแปดคะแนนเท่านั้นนะคะจากคณะกรรมการทั้งสามท่านจะทำให้คุณเล้งได้ผ่านรอบออดิชั่นนี้ทันที
มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ถึงหรือไม่ค่ะ
ค่ะ สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าคะแนนครับรวม โอ้โห
แล้วเป็น ห้าสิบเก้า คะแนน ผ่านออดิชั่นค่ะ มันลุยเลย และไม่ใช่แค่เพียงผ่านอย่างเดียว ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงที่สุดตั้งแต่ออดิชั่นมาเลย

ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ยังไม่เบื่อหนูด้วย

ฟาดคะแนนไปจุกๆ ห้าสิบเก้า คะแนน
สูงที่สุดของรอบออดิชั่นไปเลย
และตอนนี้เราก็ได้ผู้ผ่านเข้ารอบออดิชั่นลูกทุ่งแล้ว สิบห้า คน
ยิ่งสูงยิ่งดีครับเพราะจะกดดันอีกสองคนอย่างแน่นอน

ความพร้อมในวันนี้นะคะก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มั่นใจมาก
มีเท่าไรต้องใส่ไม่ยั้ง

นั่งร้องไห้ไปฟังไป
สูสีคู่ขี้ตัดสินยาก
เพราะที่นี่ไม่มีที่ว่างให้กับคนแพ้
เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดข้อผิดพลาด
ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไรค่ะ

ห้ามพลาดร้องข้ามรุ่น